แม่บ้านประจันบาน

ยังอยู่กับรายการแม่บ้านประจันบาลนะคะ
ในช่วงแม่บ้านพารวย แน่นอนธุรกิจที่อยู่ตรงหน้า รวยจริง

และช่วงที่แล้วนะคะคุณผู้ชมพูดคุยกันไป
ถึงที่มาที่ไปของเลิฟสายใหม่ไปแล้วนะคะ

คุณรักบอกว่าต้องนำเข้าเครื่องมาจาก

แต่ในประเทศไทยเราก็มีสายไหมมาก่อน

ทำไมเราใช้เครื่องของประเทศไทยไม่ได้เหรอคะ
คือรูปแบบในการทำงานมันต่างกันครับ

อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็แค่เกี่ยวเกี่ยวด้านข้าง

ครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ที่ผมดัดแปลง

ก็สร้างสรรค์ได้มากขึ้น

อ๋อชิ้นหนึ่งคือ สามถึงสี่ นาที แป๊บเดียวเอง
แล้วน้ำตาลอย่างนี้เป็นสูตรพิเศษของเราเองไหม

มันเป็นน้ำตาลแล้วก็มีรสชาติด้วยในแต่ละสี

เมนทอนไม่ใช่น้ำตาลธรรมดาทั่วไป

เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้อยากเห็นวิธีการทำเลิฟสายใหม่ตัวการ์ตูนแบบน่ารักแล้ว

นานไหมกว่าที่จะแบบว่าคุณรักกว่าจะเก่งอย่างนี้

อุ้ยมันขึ้นมาเลย เฮ้ย เฮ้ย

เยอะเลยอะเนาะ

ใส่รสชาติด้วยใช่ไหมคะ ครับ

ที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงเครื่องของการทำสายไหมนะคะ

เดี๋ยวจะนึกว่าดิฉันกลนอยู่ในคอ

เออจริงเหรอจริงเหรอ
มันลอยขึ้นนะเนาะมันก็ต้องรีบหมุนอะ

หอมคุณผู้ชมคุณรักเคยได้ศึกษาไหมคะ
ว่าประเทศไหนคิดเป็นประเทศแรก

เหรอคะหมายถึงสายไหมเนี่ยนะคะ

น้ำตาลปั้น อ๋อก็กินได้เหมือนกัน ทานได้

เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วมาแปะ คำปูครับ
ตามมาแล้วจมูกมะละเหลือหูหมีค่ะ
หมีเอาเป็นสีอะไรดีคะ

ก็ต้องบอกว่าอ้าวคุณคะ

Candy Fancy เพราะฉะนั้นสามารถจะทำสี
เขาจะทำเป็นเรียวยาวแล้วหักอย่างนี้นะน้องกาว
พี่กาวหนูว่าพี่กาวทำได้
หู

เด็กมาต่อคิวหน้าร้านกันเราชื่นใจเลยไหม
สุขมันอยู่ตรงที่เวลาทำให้แล้วเด็กมีความสุข

เป็นแบบน้องหมีที่แบบว่าสีสันน่ารักมาก

แต่ว่าทั้งโต๊ะนี้เนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ

ว่าไม่ยากหรอกทำได้ช่วงหน้าค่ะ